กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงนะครับ
อาจจะใช้เวลาสั้นๆนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิก
พรรคก้าวไกลนะครับได้อภิปรายถึงเรื่องว่า มี ไลน์ของที่ปรึกษา
ผมก็คือรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ได้พูดถึงเรื่องการอภิปรายของท่านพิธา
ตอนแรกผมไม่ติดใจครับเพราะว่าถือว่าเป็นการ แสดงความคิดเห็นนะครับ
แต่ว่าปรากฏว่ามีเพื่อนส่งมาให้ว่าได้มีการนำไปโพสต์ในเพจของพรรคก้าวไกล
และใช้ใช้คำพูดที่คิดว่าน่าจะทำให้ผมเสียหายนะครับ
คือใช้คำพูดว่า แฉลายกลุ่มรัฐมนตรีแพร่เฟคนิว
ศิริกัญญามาดุโชว์ลายหลุด กลุ่มที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขกลางสภา
คนชื่อสาธิตซึ่งเขียนเหมือนชื่อผมนะฮะ ปล่อยเฟกนิวใส่ร้ายพิธา
ปมตัดบำนาญข้าราชการ ประเด็นแรกก็ขอเรียนว่า
ชื่อถึงแม้ว่าจะเขียนเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ผม
แต่ว่ากลุ่มไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มไหน
แต่ว่า ก็ไม่ยืนยันว่ากลุ่มไหนนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร
แต่ว่าถ้าอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะติดตามข้อมูลให้นะครับ
ประเด็นถัดไปก็คือว่า ผมคิดว่าข้อความ
ก็ผมไปพิจารณาข้อความที่เขาเขียน ที่ เพื่อนสมาชิกได้หยิบยกมาอภิปรายเนี่ย
ที่จริงถ้าเราจะกล้าหารสักนิดหนึ่งนะครับ
ว่าเราอภิปรายอะไรไปแล้วเรารับผิดชอบเรา
ในสิ่งที่เราอภิปรายนะครับเพราะว่าในข้อมูลที่เขาเขียนเนี่ย
เขาเขียนชัดเจนนะครับว่า นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
พิปรายเรื่องงบประมาณ แล้วอัดว่า
บำนาญเป็นตัวปัญหาของการพัฒนาประเทศ แล้วมันไม่บอกว่าข้าราชการแต่ละคน
กว่าจะได้รับบำนานต้องทำงานด้วยค่าตอบแทน
ต่ำเตี้ยมากี่ปี แล้วก็เขียนต่อว่า
ซึ่งอันนี้อาจจะกระทบกับสภาของเราผมขออนุญาตไม่อ่าน
ประเด็นก็เป็นอย่างนี้ครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่ความเห็นผมนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าข้อมูลที่เขาเขียนเนี่ย ก็เรียนว่าเป็นข้อเท็จจริง
ที่เกิดขึ้นจากการอภิปรายของคุณพิธาเพื่อนสมาชิกว่า
ท่านพิธาพยายามอธิบาย ถึง งบประมาณของการให้บำนาญ
ข้าราชการเม็ดเงินประมาณสามแสนล้าน เปรียบเทียบกับบำนาญประชาชนประมาณ
ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน ให้ดูว่าการให้บำนาญกับข้าราชการเนี่ย
เป็นภาระกับการพัฒนาประเทศ ซึ่งผมนั่งฟังอยู่เมื่อวานนี้
ก็ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาเขียนอธิบายก็เป็นเนื้อหาที่คุณพิธาอภิปราย
เพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนว่า เอ่อ
ข้อความที่เขาเขียนเนี่ยในความรู้สึกผมไม่ใช่เฟคนิวนะครับ
สองก็คือว่าคนที่เขียนเนี่ยไม่ใช่ผมนะครับเพื่อจะได้ทำความเข้าใจว่า
เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าไม่ใช่เฟคนิว
เพราะฉะนั้นคนที่อภิปรายก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองอภิปรายในสภา
ต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์นะครับในการ อธิบายว่าเพราะเนื่องจากท่านรัฐมนตรี
ซึ่งการตอบคำถามของท่านเนี่ยก็มีสองส่วน
คือไปพูดถึงคุณพิธานะครับท่านพิธาซึ่งเป็นหัวหน้าของพรรคกระผม
แล้วก็พูดถึงการอภิปรายของท่านสิริกัญญาซึ่งเพิ่งอภิปรายไป
ก็เรียนกันอย่างนี้ครับท่านประธานคือต้องยอมรับว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย
มันมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจำนวนมาก
แล้วจำนวนมากก็ต้องการให้ผู้คนเข้าใจผิด
ซึ่งทางพรรคก้าวไกลเราพยายามที่จะแก้ปัญหานี้
แก้ปัญหาเรื่อง Fake News เรื่องของข่าวปลอม
แล้วข้อความดังกล่าวมันก็ผิดจริง
การที่ท่านรัฐมนตรีจะชี้แจงนะครับว่าข้อความดังกล่าวนะครับ
ตรงกับข้อที่จริงที่ท่านพิธาได้พูดไปเนี่ย

เราไม่ได้ต้องการที่จะตัดลดเงินบำนานของข้าราชการนะครับ
นี่คือสิ่งที่ถ้าท่านได้ฟังดีมันเป็นแบบนั้น
ส่วนถ้าท่านรัฐมนตรีจะได้เป็นคนพูดในกรุ๊ปไลน์ดังกล่าวหรือไม่
สุดท้ายท่านรัฐมนตรีรู้อยู่แก่ใจนะครับ
ผมไม่ขอพูดไปมากกว่านั้นว่าสุดท้ายเจ้าของแอคเคาน์เจ้าของ ไอ ดี ดังกล่าวเป็นใคร
รู้อยู่แก่ใจดีคงไม่ต้องให้ผมพูดสั่งสอนใคร

ขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับอาจารย์ท่านประธานครับ
ผมนิดเดียวครับท่านประธานฮะ เชิญ เชิญเชิญพิธาครับเชิญ ท่านประธาน ครับท่านประธานพิธา

กลุ่มไลน์นะครับมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนะครับ
ในรูปเป็นใครเนี่ยผมก็เห็นแล้วนะครับ
เวลาคุยกันมีการสั่งงานเป็นชื่อใครผมก็เห็น
เราก็ไม่ได้ว่าว่าจะเป็นใครนะครับ
อันที่สองยืนยันอีกครั้งนะครับ
ตอนที่ผมอภิปรายท่านมองหน้าผมอยู่
บอกว่า เราไม่ได้มีนโยบายในการยกเลิก บำนาญอย่างที่พูดนะครับ
เราแค่บอกว่างบประมาณนี้เป็นตัวที่สูง
แล้วเราขอความร่วมมือกับข้าราชการ
ในการดูซิว่าทำยังไงที่จะยกสวัสดิการของประชาชน
ขึ้นมา ให้เท่ากับทางทางราชการ
และประเด็นสุดท้ายคือประโยคที่ท่านรัฐมนตรีไม่ได้อ่านเมื่อกี้นะครับ
ว่า พูดง่ายๆคือเลือกพรรคก้าวไกลเข้าไปเนี่ย
จะทำให้ข้าราชการเดือดร้อนและอย่าไปเลือกพวกมัน
อันนี้นะครับเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วมันเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคผมเสียหาย
แล้วก็เป็นประเด็นที่คือต้องเรียกได้ว่าเป็นข่าวปลอมครับ

ครับเรียนประธานที่เคารพครับผมสาธิตปิตุเตชะนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เฉพาะประเด็นนะครับ ครับผมผมย้ำอย่างนี้นะครับผมย้ำว่า
คือคนที่ส่งเนี่ยเป็นใครผมไม่ทราบผมจะไปติดตามตรวจสอบดู
ประเด็นก็คือว่า เขาไม่ได้บอกว่าท่านจะไปตัดงบบำนาน
เขาบอกว่าท่านเนี่ยอัดว่าบำนานเป็นตัวปัญหาของการพัฒนาประเทศ
อันนี้เอาให้ชัดนะครับประเด็นมีแค่นี้เองครับ
เพราะฉะนั้นแต่ผมและเราไม่มีใครไปตัดสินได้หรอกครับว่า
มันคืออะไรเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราอภิปรายในสภาแห่งนี้
แค่นั้นเองและผมก็ไม่สามารถไปยืนยันได้ว่า
ความคิดเห็นของท่านที่เขียนมาเนี่ยนะครับเขาคิดยังไง
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขาเขียนแล้วก็ เอาตีความที่ท่านอภิปรายว่า
บำนานเป็นการ เป็นตัวปัญหาของการพัฒนาประเทศแค่นั้นเองครับ

ครับก็ได้ชี้แจงทุกฝ่ายนะครับ
เชิญท่านสุธินท่านใช้เวลาที่เหลืออยู่นะครับเชิญนะครับ